สงกรานที่จะถึงนี้นะคะใครที่เตรียมตัวจะไปเที่ยวไหนนะคะ
สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมประหยัดน้ำด้วย

นอกจากนี้นะคะที่ท่องเที่ยวที่สำคัญในช่วงสงกรานต์ก็คือที่จังหวัดเชียงใหม่
ตอนนี้เขาเริ่มเติมน้ำในคู่เมืองแล้วนะผมเพิ่งกลับมา
ใช่ค่ะส่วนการประปาภูมิภาคสาขาเชียงใหม่ตอนนี้นะคะ
เริ่มติดตั้งประปาหยอดเหรียญให้กับนักท่องเที่ยวมีน้ำสะอาดเล่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แล้วนะคะ
แต่ว่าอย่าหยอดกันเพลินนะอย่าใช้น้ำเปลือง
ใช่ค่ะถึงว่าจะสะดวกนะคะแต่ว่าก็นั่นแหละบอกที่บอกไปอย่าเพลินนะคะ
หน้าตาของตู้ประปาหยอดเหรียญชนิดเหรียญห้าบาท
หากหยอดไปแล้วจะได้น้ำ ยี่สิบ ลิตร
ติดตั้งให้บริการประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
แบ่งเป็นการติดตั้ง สาม พื้นที่ด้วยกันนะคะ
บริเวณถนนท่าแพ ห้า จุดจุดละสองเครื่อง
ใช้บริการตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะคะ
ตรงนี้ไม่อยากให้คิดว่าฉันมีเงินจ่ายห้าบาทได้ตั้งยี่สิบลิตร
ฉันมีสักร้อยหนึ่งฉันก็ทำได้แต่ว่าไม่อยากให้คิดตรงนี้
ให้ประหยัดไว้ ใช่ค่ะให้ประหยัดไว้ก็จะดีนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีกิติพงศรีพราย
เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายวิศวกรการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่
บอกว่ายังได้ติดตั้งประปาหยาดพิรุณบริเวณสะพานวรัฐทั้งสองฝั่ง
ก็คือฝั่งขาเข้าค่ะสะพานนวรัฐนะคะทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออก
เพื่อช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ประชาชนที่ขับรถสัญจรผ่านไปมา
ส่วนเรื่องของปัญหาภัยแล้งยังไม่ส่งผลกระทบต่อน้ำที่ใช้เล่นสงกรานต์ที่เชียงใหม่นะคะ
ขณะที่นายปวีณชำนิประสาทเป็นผู้ราชการจังหวัดค่ะ
ออกประกาศในพื้นที่รอบคู่เมืองเป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษช่วงสงกรานต์
จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
รวมทั้งห้ามตั้งเวทีที่ใช้เครื่องเสียงที่ผิดกฎหมาย
แล้วก็พร้อมจะดำเนินการกับผู้แต่งกายล่อแหลม ประพฤติอนาจารค่ะ
ประเพณีอดีงามของเมืองเชียงใหม่
หากใครไปเล่นน้ำสงกรานที่เชียงใหม่ก็ปฏิบัติตามกันด้วยนะคะ
เพราะว่าเขามีการบังคับใช้กฎหมายผู้ฝ่าฝืนอย่างเข้มงวด

กระทำการไม่อันควรเป็นการขายหน้าต่อธารกำนัน
เช่นการใส่เสื้อผ้าบางเต้นลักษณะวาบวิว
สตรีหรือสาวประเภทสองมีโทษปรับไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท

เขาแจ้งมาแบบนี้ตำรวจทำงานเต็มที่นะครับ